ทำมาหากินอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้คุณผู้ชม
แต่คนอยู่รอดคือคนที่ต้องปรับตัว
อย่างที่บอกไปว่าเศรษฐกิจเนี่ยเจอพิษโควิดเข้าไปก็แย่กันไปตามกันแล้วค่ะ
บางคนประกอบอาชีพอย่างอื่นก็มี
เป็นแอร์เป็นกัปตรงกัปตันเครื่องบินก็มี
แต่จู่กลายมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็มีนะฮะ
ส่วนวันนี้เรามีอีกสามอาชีพมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
ถึงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะโควิด
แต่ดูเหมือนว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันปังกว่าเดิมค่ะ

อืม นี่
นี่แหละค่ะคุณผู้ ชม กำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลตอนนี้เลยพี่จ๋ากับรถขายผักผลไม้สุดน่ารักเลยขายอะไร อะ
เห็นสีสันเอกลักษณ์แบบนี้รถคันสีฟ้าแบบนี้แหละค่ะ
ระเวนเร่ขายไปทั่วจังหวัดระนองเลยค่ะ
ใครเห็นนะคะก็ต้องทัก ต้องโบกรถซื้อผักสดเออ

คันนี้เป็นรถขายผักจากบ้านไร่ไออรุณ
ชื่อเขาคุ้นไหมคุณเออจริง
สเตย์ชื่อดังที่อยู่ในอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะ

ใครจะเข้ามาพักที่นี่ถึงขั้นว่าต้องจองข้ามปีกันเลยนะ

แต่คือเป็นโฮมสเตย์ที่น่ารักนะคะ
เพราะว่าราคาน่ารักหลักพันเท่านั้นเอง
แต่ว่าบรรยากาศที่คุณจะได้รับเนี่ย
มันหนักหน่วงกว่าที่คุณจ่ายไปเยอะเลย
เขามีคอนเซ็ปต์นะที่นี่เขาบอกว่า
พื้นที่แห่งรักที่เป็นมากกว่าบ้าน

คุณคะไปพื้นที่แห่งรักที่เป็นมากกว่าบ้านกันไหมคะ เออ
แต่ว่าอย่างที่บอกโควิดมา

ใช่ค่ะนักท่องทงนักท่องเที่ยวก็แย่งชิง

แต่ว่าอย่างที่บอกไปพอเจอสถานการณ์โควิด
ก็ต้องมีการปิดตัวลงไปบ้างอะไรบ้างค่ะ
ทางบ้านไร่ไออรุณค่ะเขาก็เลยคิดไอเดียเอางี้ดีกว่า
เก็บพืชผักผลไม้ต่างที่เขาปลูกเอาไว้นี่แหละค่ะ

แล้วก็แขวนเรียงรายตามรถสองแถวของเขานี่แหละค่ะ
จัดอย่างสวยงามเลยแล้วก็เอาพวกงานตระก้างานสารงานฝีมือนี่
ไม่ธรรมดาปกติต้องใส่อะไรถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เอาใส่ตระก้าสารดีกว่าสวย
จากนั้นค่ะก็ขับไล่ไปเลยค่ะเร่ขายไปหลายพื้นที่ในจังหวัดระนองนะฮะ
ตลอดเส้นทางเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
ลูกค้าถูกอกถูกใจค่ะเพราะว่าผักของคุณพี่เขาเนี่ย
ราคาโอ้โหแม่จ๋าขายเอาอะไรอะสิบยี่สิบบาท

ก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยค่ะคุณผู้ชม
ดิฉันแอบไปส่องมานะคุณเบสเจ้าของบ้านไร่ไออรุณเนี่ย
เขาบอกว่าถึงแม้ว่ารายได้เขาจะลดน้อยลง
แต่ก็อยากลองทำอะไรง่ายที่มันก็มีความสุขดีเหมือนกัน
ทำไปก่อนค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งของการปรับตัวของผู้ที่คำ
กิจการบ้านพักโฮมสเตย์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
เขาบอกว่าก็เห็นว่าขายแบบราคาเบาแบบนี้นะ
แต่อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็พอจะได้รายได้อยู่ดีกว่าอยู่เปล่า

ไปในตัวเมืองแล้วก็อำเภอต่างไปแต่ละวันตะเวนไปทั่วเลย
ราคาน้อยแต่ว่าจำนวนเนี่ยเขาขายอาจจะได้ขายเยอะก็ได้นะคะ
แล้วก็ดีกว่าที่จะแบบอะไรนะปล่อยให้มันผักเน่าตายไปอะก็เก็บมาขายดีกว่า

แล้วเห็นบอกว่าขายอาทิตย์ละวันนะคะก็เป็นการใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์นะคะ
มาดูกันต่อคุณผู้ชมที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
พาไปเจออาเฮียท่านหนึ่งนะคะชื่อพี่อาตีค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยแกมีอาชีพเป็นไกด์นะคะที่พัทยา
แต่ปรากฏว่าเจอปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ก็พูดตรงๆก็ตกงานค่ะ แกบอกเลยแกควักเงินก้อนสุดท้ายเนี่ยมาทำพิซซ่าคุณผู้ชม ซึ่งพิซซ่าของพี่อาตีเนี่ยค่ะเป็นพิซซ่าถาดยักษ์เลยนะนี่อ ย่างที่เห็นคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าค่ะ ค่ะ โอ้โ ห
เป็นพิซซ่าที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลแบบโอ้โหเยอะมากนะคะ
คือมันถาดใหญ่มากแล้วก็เรียกมากินได้ทั้งหมู่บ้านเลยล่ะ

ตั้งอยู่สี่แยกบ้านโคกศรีนะคะตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

จุดขายก็อย่างที่บอกนะคะคือความยิ่งใหญ่อลังการนี่แหละค่ะ
แล้วพี่อาตีแกก็เล่าให้ฟังนะคะอย่างที่บอกไปค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ย
แหละค่ะ นี่ ค่ะ ใช่คือเมื่อก่อนแกก็ทำ อ๋อนี่เป็นไกด์เป็น ทัวร์ โอ้ยชาวจีนน่ารักจังเลย
แกเอาภาพมาให้ดูนะคะแต่ปรากฏว่าติดเรื่องโควิดค่ะ
ตอนนี้จึงตัดสินใจใช้เงินก้อนสุดท้ายค่ะ
เตาถ่านพลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยนะ

เรียกได้ว่านะคะตอนนี้นะคะโอ้โหคนมาอุดหนุนกันเยอะมากมายค่ะ

แต่ว่าอยู่พัทยาอย่างที่ทราบมันเงียบเหงามาก

ท้ายที่สุดแล้วก็คือเอาสูตรการทำพิซซ่าเตาถ่าน
มาจากเชฟอิตาเลียนที่รู้จักที่เมืองกาลอีกที
เอามาปรับปรุงนะคะแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับตัวเองนะคะ
ท้ายที่สุดตอนนี้คุณผู้ชม
คู่ค้าเยอะมากนะคะทั้งขาจรขาประจำค่ะ
เรียกว่ามาอุดหนุนไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวแล้วค่ะแล้วก็นะคะ
ใครสนใจค่ะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
หรือว่าโทรขึ้นเนี่ยค่ะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ
พิซซ่าถาดยักษ์นะคะแล้วก็อย่าลืมระบุเวลามารับด้วยนะจ๊ะ
ตีแกจะได้ทำร้อนให้ได้ทานกัน

ถ้าใครอยู่แถวนั้นเนี่ยก็ สามารถไปแวะชิมกัน ได้นะคุณผู้ชม ค่ะ ใช่ ใช่อุดหนุน
เรื่องของกินแล้วใช่ไหมมาที่เรื่องของใช้กันบ้างดีกว่าค่ะ
หลายคนก็ปรับเปลี่ยนนะจากที่เป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา
ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ใครจะเอาลีลาการขายของของคุณพี่คนนี้นะครับ
ไปขายบ้างก็ได้นะคะ แต่ว่าระวังลูกค้าจะเข้าใจผิดนะคะ ทำไมอะ
เข้าใจผิดเรื่องอะไรไหนขอดูภาพหน่อยสิคะ
ท่าทางการขายของเนี่ยมันจะโอ๊ยฮะฮะ เดี๋ยวก่อน

แกเทกระจาดแบบ ให้เราไปเลือกเลยเหรอ
มิติใหม่ของการขายของบางคนจัดหน้าร้านสวยไม่ต้องมี
เอาละขายของเอามันอย่างเดียวคุณผู้ชม

เราเคยไปดูแบบว่าของแบบง่ายสวยงามใช่ไหม
นี่ต้องไปคุยไปจับไปแคะเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง
มันเลยสนุกตรงการช้อปปิ้งคนแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการขายของ
คล้ายจริงๆมองไปเผินๆเนาะ แต่ไม่ใช่กองขยะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่คือที่ทาง
ผู้ค้าเนี่ยเขาขายของจิปาถะค่ะที่พูนผลไนท์บลาซ่าจังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชม ใช่ค่ะคุณผู้ชม ไนท์พลาซ่าที่ภูเก็ตเนาะ ขายอะไรบ้างอะขวัญ
นี่ไงเก้าอี้เอ่ยหม้อเอ่ยไหเอ่ยทัพพีเอ่ยเครื่องครัวคุณ ผู้ชม ค่ะ มาหมดเลย
วางเฉยๆวางธรรมดามันดูแบบธรรมดาไปก็เลยเอามากองไว้แบบนี้แล้วกัน
ใครอยากได้เอาเข้ามาคุยเอานะคะถ้าทางแบบนี้ราคาจะย่อมเยาว์นะ
เข้าถึงได้ทุกหย่อมย่าเออสนุกสนานกันทีเดียว
จ่ายเงินพี่เขาด้วยนะไม่ใช่หยิบแล้ววิ่งนะ
แต่พี่เขาเอาของลองนะ เจ้าของร้านก็ต้องดูดีๆด้วยนะ
แต่อันนี้คือมือหนึ่งนะของเขาดีนี่แหละคุณผู้ชม
ใช่เป็นสแตนเลสเป็นเครื่องครัวแบบนี้โอ้ถูกใจมากเลย
อยากจะบินไปภูเก็ตตอนนี้เลยแต่ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็ดีนะมีระยะห่างด้วยเวลาซื้อไม่ต้องเข้ามาในที่แคบๆนะคุณ